ความเคลื่อนไหวด้านการเมืองช่วงนี้ต้องจับตาเรื่องการจัดการเลือกตั้งใหม่ในหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่เขตเจ็ดจังหวัดขอนแก่น
ที่สอสอในพื้นที่ถูกสารตัดสินประหารชีวิตจากคดีจ้างวานฆ่าผู้อื่น
ติดตามในจอบประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
จากทันทะสถานบำบัดพิเศษขอนแก่นมาที่เรือนจำกลางขอนแก่นตามระเบียบ
เนื่องจากผู้ต้องขังถูกสารตัดสินประหารชีวิต
โดยตลอดทั้งวันยังไม่มีทีมทนายความของนายนวัดมายื่นขอประกันตัวในครั้งที่สอง
ขณะที่ทีมทนายความและคนในครอบครัวของนายนวัดก็ไม่ยินยอมให้ข้อมูลใดๆ
ส่วนสถานภาพความเป็นสอสอของนายนวัดสิ้นสุดลงแล้วหรือไม่
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีระบุว่า
ตามกฎหมายเมื่อสอสอถูกสารพิพากษาและไม่ได้รับการประกันตัว
จะเข้าข่ายหลุดจากสมาชิกภาพสอสอทันทีแม้ว่าคำพิพากษายังไม่ถึงที่สุด
ขณะที่สภาผู้แทนราษดรหลังจากในชวนหลีกภัยประธานสภา
มอบหมายให้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรประชุมทีมกฎหมายเพื่อหาข้อสรุป
เสียงยังคงแตกออกเป็นสองฝ่ายและเห็นว่าการชี้ขาดสถานะสอสอ
ไม่อยู่ในอำนาจของสภาหรือประธานสภา เนื่องจากตามรัฐธรรมนูญมาตรา
กำหนดว่าหากมีประเด็นข้อสงสัยสมาชิกภาพของสส.
ให้เข้าชื่อไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบหรือห้าสิบคนเพื่อให้ประธานสภาส่งเรื่อง
ให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัย
ส่วนในกรุงศรีวิลัยสุธินเผือก
สสสมุทรปราการพักพลังประชารัฐ

ประธานสภาระบุว่ายังคงสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้
กว่าจะมีการแจ้งเป็นอย่างอื่นจากสำนักงานกรกต.
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงการเตรียมผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อม

ว่าจะให้เจ้าตัวลงสมัครซ่อมอีกครั้ง
เชื่อไม่มีเจตนาจะทำผิดกฎหมาย
และจะไม่กระทบกับพรรคพลังประชารัฐ
ไม่กระทบก็เดี๋ยวให้เขาลงใหม่ผู้สมัครต้องรู้อยู่แล้ว นะก็อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ เอ่อ ให้ความ ให้ ให้ความเข้ม ดูแลอย่างดีนะ ไม่ใช่ก็ไม่ดูแลคนนะ เขาก็ไม่ได้เจตนาอะไร
ด้านคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย
ปฏิเสธยังไม่ตอบเรื่องการวางตัวบุคคลที่จะลงเลือกตั้ง
แทนนายนวะต่อเจริญสุขในจังหวัดขอนแก่นรวมไปถึงพื้นที่อื่น
ที่กรกตให้ใบเหลืองและใบแดง
เพราะขณะนี้คณะกรรมการบริหารพักและแก่นำพัก
อยู่ระหว่างการหารือเรื่องสมาชิกภาพสอสอ
โดยยืนยันจะต้องเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
และจะสอบถามประชาชนในพื้นที่ด้วย
ส่วนกรณีพักพลังประชารัฐท้าให้เปิดคลิปเสียง
ปมพลังดูดสอสองูเห่าจากภักดิ์เพื่อไทย

หลักฐานต่างได้ส่งให้ฝ่ายกฎหมายของพักดำเนินการแล้ว
ไม่จำเป็นต้องนำมาเปิดเพื่อข่มขวัญใคร
แต่สิ่งที่ต้องการสื่อสารคือเรื่องแบบนี้
คนดีไม่ทำเพราะผิดจริยธรรมและทำลายระบอบประชาธิปไตย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน